แต่ว่าบ้านนี้ไม่รู้จะเครียดหรือว่าจะขำดีค่ะ
คือวันก่อนเนี่ยโอ้โหแพ็คขายของกันชุดใหญ่
เดี๋ยวนี้พี่ฮายอภพรโดนผลกระทบโควิดเหมือนกัน
เพลงเพลิงไม่ได้ไปร้องแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ต้องหาอาชีพใหม่ทำกันหน่อยนะฮะ
นี่แหละค่ะต้องวอนเสียงออดเสียงอ้อนผ่านไอจีส่วนตัวเลยสำหรับพี่ฮายอภพร
บอกว่าคลิปที่โพสต์ไปวันก่อนเรื่องรับสมัครพนักงานจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบคนเนี่ย
เพื่อมาแพ็คปลานินแดดเดียวสินค้าที่พี่ฮายกำลังขายดิบขายดีอยู่
เป็นการพูดแซวเล่นค่ะคุณผู้ชมแซวตัวเองเล่นกับทีมงานที่เป็นแดนเซอร์กันนี่แหละ
แล้วก็มีเพื่อนคนสนิทด้วยพูดเล่นกันขำกันไปนะคะ
ซึ่งข้อความที่โพสต์เนี่ยวันนั้นเนี่ยพี่ฮายเขาบอก

พิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบ คนนับ
พอเห็นบอกว่าอยากมาทำงานกับพี่หายหลายคนแบบว่าอุ๊ยรับตั้ง๑๒๐คนเนี่ย

มาสมัครด้วยพี่ฮายต้องไล่ตอบ

ตอนนี้เนี่ยแทนที่ว่าเสียงจะ

สมัครงานพี่ฮายบอกว่าไม่ได้รับจ้า

กาศประกาศนะคะผ่านไอ

รับให้หมดเลยฉันอยาก